กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กระผมนายพิสิทธิ์ ลิยธรรม
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์
ท่านประธานครับ เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายในเรื่องของ
การจัดสรรงบประมาณและเรื่องภาวะเศรษฐกิจ ไปมากมายนะครับ
กระผมจะขอใช้เวลาสั้นๆในครั้งนี้ที่จะพูดเรื่องของการ
บริหารจัดการเกี่ยวกับงบประมาณเพราะว่า
งบประมาณเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญของประเทศของรัฐบาลนะครับ
ถ้าเครื่องเครื่องมือนี้มีปัญหามีข้อ น่ากังวลนะครับ
ในอดีตเราเคยมีวิกฤตการคลังมาแล้วนะครับ เมื่อสมัยที่ ท่าน อาจจะจำได้นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้อาจจะไม่ค่อยมีใครทราบกัน ผมจะ พูดในสี่ประเด็นหลักๆนะครับ
ประเด็นแรกเรื่องของวิกฤต ก็คืองบประมาณขณะนี้นะครับ
ผมคิดว่างบประมาณ เรากำลังเจอภาวะวิกฤต
ประการแรกเลยนะครับ กฎหมายวินัยการเงินการคลังเนี่ยมาตรา ยี่สิบ
ก็ระบุไว้ชัด เรื่องของการขาดดุลและเรื่องของงบลงทุน
เราก็ทำผิดข้อนี้ ถึงแม้ว่าท่านจะบอกว่าได้มีการแก้ไขโดย
มีการแจ้งกล่าวก็ตามนะครับ แต่แน่นอนครับเราปฏิเสธไม่ได้ครับ
ว่าระบบงบประมาณขณะนี้ มันกำลังเข้าสู่ จุดบอดนะครับ
ที่จะมีปัญหากำลังชนเพดานต่างๆนะครับเพราะปัญหาเรื่องของโควิด
ผมไม่โทษรัฐบาลนะครับผมไม่ได้มาตำหนิรัฐบาล
แต่ผมก็พยายามจะหาทางที่จะให้เราเนี่ย ช่วยดูแลเรื่องระบบงบประมาณงบประมาณเราให้ดี
จะได้เป็นเครื่องมือสำคัญของประเทศ
ผมเป็นห่วงมากครับว่าที่ท่านท่านท่านนายกได้ ชี้แจงไปเมื่อวานนี้นะครับ
ว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องของงบลงทุน โดยการเพิ่มแหล่งลงทุน ช่องทางอื่นต่างๆ
โดยเฉพาะใช้การกู้เงิน ตามพรบหนี้มากขึ้นเนี่ย
ผมยืนยันครับว่านั่นไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหางบประมาณ
นั่นจะทำให้ระบบงบประมาณเนี่ยยิ่งอ่อนแอลงนะครับ
การที่ท่านพยายามจะหลบ การใช้จ่ายแล้วก็ไปใช้พรบเงินกู้
ทำให้ รัฐสภานะครับ ไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบได้เห็นข้อมูลต่างๆ
ประชาชนก็ไม่ทราบนะครับ
ท่านประกาศพระกำหนดไปแล้วก็ไปใช้จ่ายเลยเนี่ย
ระบบงบประมาณจะเกิดความเสียหายมากครับ
เพราะฉะนั้น การใช้กฎหมายกู้เงินเนี่ย
ผมยืนยันครับว่าไม่ไม่ใช่หลักงบประมาณที่ดีนะครับ
วิธีการที่ท่านน่าจะทำณเวลานี้
ผมไม่ได้หมายถึงว่าท่านจะต้องไปตัดรายจ่ายนะครับ
เพราะสถานการณ์ตอนนี้เราต้องช่วยประชาชน
ช่วยเศรษฐกิจโดยการใช้จ่าย

กฎหมายการเงินการคลังก็บอกแล้วครับว่า
มี การให้จัดทำแผนการคลังระยะปานกลาง นะครับ
ที่เราจะต้อง ดูแลในด้านต่างๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้นะครับ
จริงๆครม.ก็คุยเรื่องนี้กันมาแล้วเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ

เพื่อความโปร่งใสเพื่อให้ข้อมูลเนี่ยได้รับการตรวจสอบดูแลนะครับ
และให้ระบบเนี่ยเป็นที่น่าเชื่อถือนะครับ

ผมเห็นด้วยครับที่ท่านอาจจะจัด งบประมาณเพื่อจะ ดูแลเศรษฐกิจ ที่ขาดการใช้จ่ายนะครับ
ที่เศรษฐกิจกำลังฝืดเคืองนะครับ
แล้วก็ที่อยากเห็นก็คือควรจัดสรรงบประมาณเพื่อมุ่งเป้าไปสู่การแก้ปัญหาโควิดโดยตรง
งบที่ยังไม่จำเป็นก็อาจจะรออีกก่อนได้นะครับ
แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าถ้าหากโควิดหายไปเนี่ยเราจะต้องกลับฟื้นมาได้
และ กลไกของรัฐบาลก็คือนโยบายการคลังและงบประมาณเนี่ยจะต้องกลับมาเป็นปกติ
หลายประเทศครับไม่สามารถที่จะฟื้นระบบงบประมาณและการคลังกลับมาเป็นปกติได้

โดยเฉพาะอย่างยิ่งยุโรปเมื่อตอนปี สองพันห้าร้อยสิบ สิบเอ็ด นะครับ เจอวิกฤตการคลัง
หลังจากที่ วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์จบลง
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์ที่เราต้องรับรู้นะครับ
เพราะฉะนั้นณเวลานี้ผมจึงอยากจะให้เราเนี่ยได้มีการสังคายนาระบบ
งบประมาณเสียใหม่ นะครับ รีเชประบบ นะครับ
หลายๆอย่างนะครับเราควรต้องมาทบทวนใหม่ ว่ามันถูกต้องไหมที่บอกว่าการสร้างรั้วสร้างป้ายใหญ่ๆเนี่ย มันเป็นการลงทุน
นะครับการสร้างถนนที่ไม่มีรถวิ่งเป็นการลงทุน สิ่งเหล่านี้ผม
คิดว่า เราต้องมาทบทวนครับมิฉะนั้นแล้วเงินก็จะถูกใช้ไป
สักแต่ว่าให้เป็นไปตามตัวชี้วัดนะครับ ในช่วงที่เราเจอ
วิกฤตการคลัง เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ สำนักงบประมาณ
แก้ได้ แล้วก็เป็นที่มาของการที่เศรษฐกิจไทยเนี่ยครับใน
ช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เนี่ยครับ ก็ขยายตัวอย่างรวดเร็ว นะครับจากการ
ลงทุนต่างประเทศ ณ เวลานี้การ คลังและงบประมาณกำลัง
มีวิกฤตเพราะรายจ่ายด้านต่างๆเนี่ยมันบวมขึ้น ทำให้
เงินที่จะมาใช้ในการลงทุนที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันด้อยลง
นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงบกลางนะครับ กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น
งบสวัสดิการข้าราชการ ผมอยากจะให้เราแยกหมวดให้ให้ชัดเจนนะครับ
เพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้วเนี่ยการเอางบกลางมาปน
กับงบสวัสดิการเนี่ย มันก็ทำให้การตรวจสอบการบริหารจัดการเนี่ย
นะครับไม่ได้ประสิทธิภาพครับ ตัวชี้วัดที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้
จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีผลในการสร้างวินัยเลยครับ
ต้องยอมรับครับว่าตัวชี้วัดเหล่านี้ มันเป็นปัญหาระหว่างหน่วยงาน
ระหว่างกระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณ สำนักงบประมาณเนี่ย
ไม่ตั้งงบหลายๆงบ ที่กระทรวงการคลังรับผิดชอบ
เช่นงบชำระหนี้เช่นงบ เกี่ยวกับสวัสดิการต่างๆนะครับ
ทำให้ต้องมีการใช้เงินคงคลัง กระทรวงการคลังก็เลยต้องหันมา
ชูตัวชี้วัดเหล่านี้ในพรบวินัยการคลัง
ผมคิดว่าถึงเวลาแล้วครับที่เราต้องมาสังคายนาสังคายนาใหม่ในเรื่องนี้
มาตั้งคำถามครับว่าอะไรคือวินัยการคลังนะครับ
จริงๆระบบเนี่ยจะต้องมีความยืดหยุ่นนะครับ
มีประสิทธิภาพประสิทธิผล เงินทุกบาทที่เก็บจากภาษีอากรของประชาชนเนี่ย
ควรต้องมาใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์ เมื่อเข้าสู่ปกตินะครับ
ระบบการคลังต้องเป็นที่น่าเชื่อถือ อันนี้เป็นหลักสำคัญนะครับ
แต่ณเวลานี้ครับสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า
ฐานะการคลังรัฐบาลและ หนี้รัฐบาลเนี่ยกำลังจะเป็นตัวปัญหาใหญ่
เพราะเรื่องของการใช้จ่ายโควิด ที่มีการกู้หนึ่งล้านล้านและห้าแสนล้าน นะครับ
บวกกับรายได้ที่ตกต่ำเพราะเศรษฐกิจฝืดเคืองนะครับ ท่านนายกได้ออกกฎหมายมาหลายฉบับ
ในระหว่าง สี่ห้า ปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี หกสิบ
ไม่ว่าจะเป็นพรบวิธีการงบประมาณหกหนึ่ง
พรบวินัยการคลังหกหนึ่งเป็นต้น นะครับท่านนายกเป็นคนเซ็นแล้วก็ออกประกาศ
เรื่องของวินัยการคลัง อย่างกรณีของหนี้ต่อ จี ดี พี
ท่านก็เซ็นไว้ครับว่าจะต้องไม่ให้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมทำตัวเลขให้ดูนะครับว่า
เวลานี้เรากำลังเข้าสู่ตัวเลขที่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ของท่านจะพยายามยืนยันว่าไม่ถึง และพยายามจะปั้นตัวเลข จี ดี พี ก็ตามนะครับ
ผมไม่อยากให้เราเนี่ยนะครับ เข้าสู่การทำผิดกฎหมาย
โดยที่เราเนี่ยอนุมัติงบประมาณไป พองบประมาณปีหกห้า หกห้าเนี่ยครับ
มันจะมีการขาดดุลถึงเจ็ดแสนล้าน และสมมติว่าไม่มีการ
เก็บรายได้ต่ำกว่าเป้าหมายนะครับเป็นศูนย์นะฮะ แต่มันยังมีรายจ่าย
ผมถือว่ารายจ่ายห้าแสนล้านที่ท่าน เพิ่งประกาศไปไม่นานเนี่ยนะครับ
เพื่อแก้โควิดเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวก่อหนี้อีกตัวหนึ่ง
บวกสองตัวก็คือการกู้เงิน หนึ่งจุดสอง ล้านล้าน ใน สาม ปีเนี่ยครับ
เรามีการขาดดุลเนี่ยเกินกว่าหนึ่งล้านล้าน มาสามปี
ทั้งหมดนะครับเป็นที่มาของตัวเลขหนี้ต่อ จี ดี พี
ที่จะต้องสูงกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับ
เพราะฉะนั้น ที่ประชุมแห่งนี้เราจะต้องอนุมัติ
งบประมาณปีหกศูนย์ ประทานโทษปีหกห้า
ถ้าเกิดเรางบอนุมัติก็เท่ากับเปิดทางให้รัฐบาลเนี่ย
ทำผิดพรบวินัยการคลังที่ท่านนายกเซ็นไว้นะครับ
นอกจากเรื่อง ที่ว่านั้นแล้วยังมีเป็นกฎหมายที่ผมขออนุญาต
ใช้เวลานี้ในการยกขึ้นมาครับ โดยเฉพาะยิ่ง
ในรัฐธรรมนูญก็มีการระบุไว้ ว่าการทำงบประมาณจะต้อง
ใช้ พรบวินัยการคลังและพรบวินัยการคลัง
ก็บอกว่าจะต้องดูแลเรื่องของพรบวิธีการงบประมาณที่ดี
นะครับในการที่จะ จัดทำงบประมาณประจำปี
แต่ท่านประธานครับ เมื่อวานท่านนายกได้แถลง
คำแถลงของท่านเนี่ยนะครับ ยังมีความไม่สมบูรณ์
หรือไม่แน่ใจว่าเป็นความจงใจที่จะทำผิดพรบหรือไม่ เพราะพรบวิทยางบประมาณปี
หกหนึ่ง นะครับ มาตราสิบเนี่ยวงเล็บหนึ่งนะครับ
ระบุชัดครับว่าท่านนายกจะต้องแถลงฐานะการคลัง แต่ท่านดูครับว่า
ฐานะการคลังที่แถลงเนี่ย มันเป็นเพียง
การ พูดถึงตัวเลข หนี้ นะครับ พูดถึงตัวเลข
ไม่กี่ตัวที่มันไม่ใช่ฐานะการคลัง การจัดทำงบประมาณก็ระบุครับว่าต้องทำตัวเลขฐานะการคลัง
และกระทรวงการคลังก็ทำเป็นครับฐานะการคลังแต่ท่านกลับไม่แสดง
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการที่ มาตรา สิบเอ็ด ในพรบวิธีการงบประมาณเนี่ย
ท่านท่านจะต้องแถลงวิธีการหาเงิน เช่นจะกู้โดยการออกพันธบัตรออมทรัพย์
หรือกู้จากออมสินเท่าไหร่หรือกู้จากต่างประเทศเท่าไหร่ถ้าจะมี
แต่ท่านไม่แถลงเลยครับในคำชี้แจงของท่าน เพราะฉะนั้น
ผมไม่อยากเห็นเราทำผิดกฎหมายนะครับ โดยว่ากฎหมายเหล่านี้
ท่านนายกเป็นคนเซ็นเองทั้ง สามสี่ ฉบับ นะครับ
เราไม่แสดงฐานะการคลังเราไม่แสดง หนี้ที่เสนอเพิ่มเติม
และไม่แสดงวิธีการหาเงินตามที่ระบุในกฎหมาย นะครับ
ที่ผมต้องท้วงติงเพื่อจะให้ระบบเรามีความโปร่งใส นะครับ
ตรวจสอบได้ต่อไปครับขอบพระคุณมากครับ